ก็อย่างที่ทราบมีดาราที่ตำรวจบอกไปแล้วว่า
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีวิวการเป็นพรีเซนเตอร์
โดยที่เป็นการชวนเชื่อประชาชนให้มาซื้อ
แต่สินค้าเขามีปัญหาเรื่องผิดกฎหมายนะครับ
กว่าคนวันนี้ตำรวจเปิดเผยรายชื่อเพิ่มอีกสามคนนะครับ
โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ก็คือมากกี้ราศีกับป๊อกพัศกรจิราธิวัฒน์ซึ่งเป็นสามีภรรยากัน
ทั้งสองรีวิวสินค้าวิตามินชิโนบินะครับ
อีกคนนึงคือดาราสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ รีวิววิตามินชิโนบิแล้วก็คลีโอ
โดยเรียกให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันที่เก้าและสิบพฤษภาคมนี้
ให้มาพบในฐานะผู้ให้ถ้อยคำ
ยังไม่ถือว่าเป็นคนทำผิดนะครับ
ก่อนหน้านี้มีดารานักแสดงเดินทางมาให้ปากคำ
กับตำรวจแล้วสี่คนนะฮะ
นี่เป็นชุดที่ห้าสิบกว่าคนที่เขาเรียกเอาไว้
และวันนี้ที่มาก็คือดาราสาวคนนี้ฮะ
คุณสายป่านอภิญญาสกุลเจริญศุกร์

ก็มาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ
ก็อยู่ในรายชื่อล็อตแรกเก้าคนที่ต้องมานะครับ
ยืนยันว่าได้ลองทานผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วสองสัปดาห์นะ
แล้วก็ยังให้น้องสาวของเธอลองทานด้วย
ซึ่งผู้จัดการก็ตรวจสอบไปยังออยแล้ว
ก็เห็นว่ามีเลขออยอยู่ในระบบ

แต่ไม่ทราบว่ามันมีปัญหาอยู่นะฮะ
พร้อมกับได้ขอโทษประชาชนที่ได้ไปซื้อตาม
ตามที่เธอได้เป็นหนึ่งในผู้รีวิวนะครับ
ยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำไปไม่มีเจตนาหลอกลวงประชาชน
เพราะตัวเธอก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทางบริษัท
เป็นเพียงการจ้างให้รีวิวเท่านั้น
ทุกอย่างที่ป่านทำลงไปโพสต์คลิปหรือภาพนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ป่านไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงผู้บริโภคหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทางบริษัทนี้เลยจริงๆป่านทำหน้าที่ของป่านก็คือ ลูกค้าเขาเขาจ้างเรามาใช่ไหมคะเราทดลองแล้วเราก็ เราก็บอกไปแบบนั้นจริงๆค่ะไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยจริงๆต้องขอโทษทุกคนด้วย ก็จะ ลักษณะเดียวกับ
ที่มาเมื่อวานนี้นะฮะที่ก็จะชี้แจงประมาณอย่างนี้นะครับ
ขณะที่ทางพลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่า
ตำรวจก็จะใช้หลักเกณฑ์และข้อกฎหมาย

รวมทั้งสี่คนที่มาพบพนักงานสอบสวนไปแล้วเมื่อวานนี้
แต่ถ้าพบว่าคนไหนมีเจตนาหรือมีพฤติกรรมเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมาย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นการมาให้ถ้อยคำ

ยังไม่มีใครถูกแจ้งข้อกล่าวหา ยังไม่มีครับยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ณวันนี้ครับต้องสอบปากคำคุณสายป่านนะครับผู้ให้ถ้อยคำไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะไปรวบรวมพยานหลักฐานอื่นๆรวมทั้งส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นี้ด้วยเนี่ยนะครับ
แล้วถึงจะมาสรุปความเห็นอีกทีหนึ่งครับว่า
คุณสายป่านมีความผิดหรือไม่
ต้องสอบสวนพยานอย่างอื่นประกอบด้วย
ถึงจะสรุปได้ว่าจะเป็นเหยื่อ
หรือเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นพยานครับ
เท่ากับดาราล็อตแรกที่ต้องมาให้ถ้อยคำกับตำรวจ
คนเนี่ยมาแล้วห้าเหลืออีกสี่นะครับ
ก็คือพี่ม้าออนภากฤษฎี
จะต้องมาให้ถ้อยคำวันที่สี่พฤษภาคมนะครับ
เจสซี่วาดวันที่ห้าพฤษภาคม
ก้อยรัชวินวันที่หกพฤษภาคม
แล้วก็โฟสกลรัฐวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ส่วนประชาชนนะครับที่จะเป็นตัวแทน
แล้วคิดว่าได้รับความเสียหายนะครับ
ทางพลตำรวจวิทยาชัยบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศเนี่ย
รับแจ้งความได้เลยนะครับรับแจ้งความได้ทั่วประเทศเลยนะครับ
แล้วก็ให้ส่งสำนวนต่างมาที่ส่วนกลางนะครับ
แล้วก็จะไปดูรายละเอียดต่างว่าว่าใครเสียหายอะไรยังไงนะครับ
ขอให้ไปแจ้งความก่อนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ท่านไปแจ้งความไว้เลย
ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดมาส่งฟ้องอายการพร้อมกันนะฮะ
หากมาแจ้งความภายหลังผู้เสียหายต้องเดินเรื่องฟ้องร้องเอง
ตำรวจชุดนี้ที่เขาทำคดีกันอยู่เขาไม่ทำให้นะ ครับ อืมนะคะ